เพื่อหาของกิน ลงใต้กันไปครับที่จังหวัดนราธิวาส โอ้ดีค่ะ
เออไปเจออาหารจานเด็ดโกลก
อาหารอะไรนะ

อาหารจานเด็ดโกลก

ที่ลานอเนกประสงค์สนามกีฬามหาราชถนนทรายทองหนึ่ง
จังหวัดนราธินราธิวาสนะครับที่นี่เขามีการจัดงานเปิดเทศกาลอาหารจานเด็ดโกลก
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้น
ภายในงานเขาเรียกได้เลยว่ามีการจัดเต็มเรื่องของกินครับ
ของดีเมืองนราธิวาสมาให้บรรดานักช็อปนักชิมเลือกกันมากกว่า
นี่นี่หมุนติ้วติ้วติ้วนี่

ไม่ใช่โอ้โหเขาเป็นลีลาของเขาน้องใบตอง
แล้วนี่นะครับเขายังมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายภายในงานนี้
แล้วก็มีการแสดงที่โอ้โหจัดใหญ่อลังการตระกาลตา
แล้วก็มีการแสดงดนตรีไว้ให้ขับกล่อมกับผู้ที่เดินทางมาที่นี่นะครับ

ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับอำเภอสุไงโกลกนั่นเอง
ใครสนใจก็ไปได้นะครับงานนี้เขาจัดไปจนถึงวันที่สิบสองเมษายนนี้
ย้ำอีกทีแล้วกันที่ไหนที่ลานอเนกประสงค์สนามกีฬามหาราชถนนทรายทองหนึ่งจังหวัดนราธิวาส
ดูของกินของกินเยอะมากอะ
น่ากินน่าทานแล้วดูเขามีจัดโต๊ะให้ไปนั่งรับประทานกันสบายแล้วก็หน้าเวทีเขามีการแสดงด้วย
ค่ะใช่แล้วนะคือเขามีการจัดโต๊ะเอาไว้คือถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวงานแล้วเจอของกินอร่อยก็สามารถซื้อแล้วก็นั่งทานบริเวณในงานได้เลย
เพราะบางคนบอกว่าเวลาไปงานแบบนี้มันไม่ได้อยากทานแค่อย่างเดียวอะเพราะว่าของมันเยอะมากอาหารมันเยอะมากก็อยากทานให้มันหลายๆอย่าง
ใช่หลายอย่างมาวางกันแล้วก็นั่งทานกันแล้วก็ฟังเพลงปักใต้โอโอปักใต้บ้านเรา
โอ้โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา ทะเลกว้างไกลจะไปในปักใต้บ้านเรา มีน้ำมีเขา
ของดีเยอะแยะใช่แล้วแล้วที่สำคัญนะไปใต้ต้องกินอะไรรู้ไหมโรตีชาชักไง ของดีของเด็ดเห็นไหมเขาหมุนติวติวติว
ถ้าไม่ได้กินแล้วก็จะลงไปนอนชักอย่างนี้
ใช่เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะไปเที่ยวงานกันได้นะจ๊ะ